โทนี่รากแก่นค่ะแล้วก็แก้วจริญญา
คู่นี้ก็หวานเวอร์เบอร์แปดไม่แพ้ใครนะจ๊ะ
ก็ไปทริปนะคะสัมผัสแสงเหนือที่ไอซ์แลนด์ค่ะ
แต่งานนี้นะคะต้องเสียดายแทนทั้งสองคนด้วย
เพราะว่าสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจค่ะ
ทำให้พลาดไม่เห็นสิ่งที่อยากเจอค่ะ

แล้วมีไปแก้ตัวอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวไปฟังกัน

พายุเข้าครับพายุเข้าไอซ์แลนด์แล้วก็อยู่
อยู่กับเรายาว สิบห้า วันเต็มๆ
ก็คือแสงเหนือคือไม่ต้องพูดถึงครับ

ว่าคอนเซ็ปต์นี้ จะต้องจะต้องไปคู่กัน ใช่

บ่อยๆ แอบไปขอแต่งงแต่งงานแล้วบอกเห็นทริปไอซ์แลนด์

เราก็จะเที่ยวด้วยกันไปเรื่อยนี่แหละครับ
รูปที่ถ่ายมาดิฉันคิดว่าอยู่บนดวงจั

ล้ำกว่าแสงเหนือก็คู่นี้แหละคุณเอ้ย ค่ะ